นี่ก็เป็นขวัญกำลังใจเหมือนกันนะคะคุณผู้ชมแม้ว่าจะเลื่อนไปแล้วแต่ก็เตรียมข้อมูลไว้ก่อนนะคะ
เอาซะหน่อยเดี๋ยวมันขาดอะไรไปในชีวิตนะเหมือนกินข้าวแล้วไม่กินน้ำไม่คล่องคอ
เรื่องของตัวเลขค่ะมาเจ้าหน้าที่กู้ภัยค่ะ
พื้นที่ไปที่ทุ่งใหญ่จังหวัดนครศรีธรรมราชไปส่องไฟฉายแบบนี้
เอาเชือกหย่อนแบบนี้หาอะไรล่ะงูค่ะงูเห่ามันตกลงไปในบ่อ
บ่อน้ำเนี่ยอยู่ในบ้านเลขที่หนึ่งหนึ่งสามทับหนึ่งหมู่เจ็ดตะบนปริก
อำเภอทุ่งใหญ่จังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะเป็นบ้านของคุณอำนวยหานใจ
อายุหกสิบห้าปีค่ะก็เป็นบ่อขนาดกว้างสักประมาณหนึ่งเมตร
ลึกสิบเมตรกู้ไฟใช้ไฟฉายส่องลงไปแบบนี้
เห็นงูดำผุดดำไหว้อยู่ในบ่อช่วยกันค่ะต้อนมันเข้ามาต้อนเข้ามา
ให้งูเนี่ยเลื้อยมาอยู่ในถังเลื้อยได้ไหมอะจับได้ไหมอะ
สุดท้ายค่ะก็ต้องช่วยกันใช้เชือกดึงขึ้นมาอย่างช้า
ช้าและช้าพองูมาถึงปากบ่อปุ๊บ
พอได้จังหวะเลยค่ะก็ใช้บ่วงคลอบ่วงเนี่ยคล้องที่คองู
หลังจากนั้นหัวหน้ากู้ภัยใช้มือเปล่าจับงูค่ะ
จับงูขึ้นมาเลยไหนล่ะไม่เห็น นั่นไง ใช่ไหม เห็นแต่เชือกตอนนี้
เดี๋ยวมันจะค่อยขึ้นมานะครับคุณผู้ชมแล้วก็ลุ้นไปเหมือนคุณผู้ชมนี่แหละค่ะ
เนี่ยสักพักหนึ่งค่ะจับขึ้นมา จับขึ้นมาได้แบบนี้ค่ะ
ช่างน้ำหนักดูหนักราวสักประมาณสองกิโลกรัมความยาวหนึ่งเมตรสุดท้าย
จับมันไปใส่ถุงกระสอบปุ๋ยไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาติ
เจ้าของบ้านบอกว่าตอนเย็นเนี่ยขณะที่กำลังจะตักน้ำขึ้นมาอาบ
ก็เห็นงูอยู่ในบ่อก็เลยรีบคว้าโทรศัพท์แจ้งขอความช่วยเหลือจากกู้ภัย
ก็ตอนนั้นก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าตัวงูตัวนี้มันเป็นงูเห่า
แล้วไม่รู้เหมือนกันว่ามันลงไปอยู่ในบ่อได้อย่างไรนะคะ
อีกเหตุการณ์อยู่ที่นครศรีธรรมราชเหมือนเดิมแต่คนละอำเภออำเภอบางขันค่ะ
ในพื้นที่หมู่สี่ตำบลบ้านนิคมนะคะกู้ภัยก็ต้องช่วยกันนี่แหละ
บอกว่าได้รับแจ้งบอกว่ามีงูเห่าบุกบ้านชาวบ้าน
ที่เกิดเหตุเป็นบริเวณเล้าไก่ไปพบงูเห่าขนาดใหญ่
อยู่ในหลุมดินเจ้าหน้าที่ใช้เหมือนเดิม
ไฟฉายส่องไปใช้บ่วงคล้องที่หัวมัน
ค่อยดึงมันออกมานะคะก็ลำบากหน่อย
เนื่องจากว่างูเนี่ยมันสู้ไงมันแผ่แม่เบี้ยไง
เตรียมฉกตลอดเวลาเจ้าหน้าที่ใช้เวลานานเหมือนกันนะคะ
จุดนี้ ยี่สิบ นาทีจับได้สำเร็จไหมสำเร็จค่ะ
ลุล่วงไปได้ด้วยดีนะคะวัดความยาวสักประมาณสองเมตร

เจ้าของบ้านเล่าว่าขณะอยู่ในบ้านได้ยินเสียง
ไก่ในล้าวเนี่ยร้องผิดปกติก็เลยรีบเดินมาดู
พอดูเสร็จปุ๊บเห็นงูงูตัวใหญ่มาก

ตัวเองก็เลยใช้ไม้คว่างใส่งู
งูเห่าตกใจเลื้อยหนีลงหลุม
ก็เลยรีบโทรแจ้งกู้ภัยให้มาช่วยจับแบบนี้นะคะ

แต่จังหวัดเดียวกันนครศรีธรรมราช
ตอนนี้มันหนีไงอากาศร้อนหนีมาหลบที่ชาวบ้านนี่แหละ
โดยเฉพาะจุดไหนที่มันชื้นอยู่ในบ่อน้ำมันเย็นนะคะ
เอาระมัดระวังด้วยช่วงนี้เนี่ยนะคะ